อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุเหมือนกัน
แต่คราวนี้คุณยายเขาก็นอนอยู่บ้านของเขาเฉยค่ะ
คนร้ายนี่แหละบุกเข้าไปในบ้าน
ไปฆ่าบีบคอคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่
แล้วก็เอาสร้อยคอทองคำไปเอากระเป๋าสตางค์ไปคือขโมยของอะอ่า
คุณยายก็นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงที่บ้านที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมแล้วนะคะ
แต่ว่าล่าสุดจับคนร้ายได้แล้วค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนภูทรเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
ร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
จับคนร้ายได้แล้วนะคะนายจักริดการพักดีหรืออาร์ตอายุสามสิบปี
ของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะ
อาร์ตคนนี้ก่อเหตุฆ่าบีบคอคุณยายทองมาส่ำสมบูรณ์ชัยอายุเจ็ดสิบสี่ปี
คุณยายเนี่ยเสียชีวิตคาเตียงนอนในบ้านเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบมกราคมที่ผ่านมา
ตำรวจไปจับตัวคนร้ายได้ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นำตัวไปสอบสวนนำตัวไปชี้จุดที่เอาทองของคุณยายไปขายนะคะ
รวมถึงไปชี้จุดที่ทิ้งกระเป๋าเงินและบัตรประชาชนของคุณยายด้วย
จากการสอบสวนเบื้องต้นนายจักริดให้การรับสารภาพ
บอกว่าเป็นคนลงมือฆ่าชิงทรัพย์คุณยายทองมาจริง
ซึ่งบอกว่าตัวเองเนี่ยเคยทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ใกล้กับบ้านของคุณยายค่ะครับแล้วก็รู้จักกับคุณยายด้วย
เคยยืมเงินด้วยยืมเงินครั้งหนึ่งก็สามร้อยบ้างห้าร้อยบ้าง
เคยไปนอนที่บ้านคุณยายมาด้วยเคยไปนอนมาครั้งหนึ่ง
ยายเขาใจดีมากนะ ยายใจดีมากจริง
แล้วที่ไอ้นายจักริตคนนี้เคยไปนอนบ้านคุณยาย
ก็เลยรู้ว่าคุณยายมีทองไงรู้ว่าคุณยายมีทอง
คุณยายมีเงินยืมทีไรก็ให้ยืมทุกทีอะไรแบบนี้
วันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน
จักริดก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปเลยไปจอดใต้ต้นมะม่วง
ห่างจากบ้านของคุณยายไปประมาณสองร้อยเมตร
ถอดรองเท้าเดินเข้าบ้านไปเลยนะคะ
คือเพื่อไม่ให้สุนัขเห่าคือถอดรองเท้าเดินย่องเดินเข้าไป
แล้วไปปีนหน้าต่างเข้าไปในบ้าน
ก็อ้างว่าตอนแรกตั้งใจจะไปขอยืมเงิน
แต่คุณยายไม่ให้ยืมคุณยายขัดขืนก็เลยบีบคอจนคุณยายตาย
แล้วก็ลื้อค้นเอาทรัพย์สินของเขาไป
จนสุดท้ายมารู้ข่าวว่าตัวเองถูกตามจับตัวก็เลยหนีค่ะ
กบดันอยู่ที่อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรี
แต่สุดท้ายเงินหมดแล้วที่ไปก่อเหตุเอาทองเอากระเป๋าสตางค์มาเนี่ยหมดแล้ว
ตำรวจก็ออกหมายจับ สุดท้ายเนี่ยก็ถูกจับกุมได้ในที่สุดนะคะ
อ้างว่าที่ก่อเหตุก็ร้อนเงินไม่มีเงินต้องเลี้ยงลูกสองคนต้องเลี้ยงดูภรรยาด้วย
ก็บอกว่าที่บีบคอไม่คิดว่าคุณยายจะเสียชีวิตนึกว่าสลบไปเฉยเนี่ย
ลูกเล็กทั้งคู่ครับอนุบาลคนหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้ควบคนหนึ่ง อยากจะพูดกับครอบครัว
ทีนี้ค่ะพลตำรวจรีคมศักดิ์สุมังเกษตรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เลยบอกว่าคนร้ายเนี่ยนะคะ ไปตระเวนก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ดังนั้นถือว่าเป็นบุคคลอันตรายค่ะและทุกครั้งที่ก่อเหตุชิงทรัพย์เนี่ยนะ
ทำร้ายผู้เสียหายตลอด เอกลักษณ์ของเขาก็คือไม่ใส่รองเท้า
แล้วก็ทิ้งรองเท้าไว้เป็นหลักฐานอ่าดูสิท้าทายขนาดนั้นน่ะ
คือก่อเหตุหลายครั้งแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใส่รองเท้า
รองเท้าเอาไว้ให้ดูต่างหน้าก็แกะรอยจับกลุ่มได้ในที่สุดเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะก็พอไปดูประวัติอาทยากรรม
ก็มีคดีหลายคดีติดตัวอยู่จริงจริงอะค่ะครับลักทรัพย์ หลบหนีที่คุมขังเนี่ย
คดีเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานีแล้วก็มีคดีข่มขืนด้วยนะ
เคยต้องคดีข่มขืนที่จังหวัดตรังด้วยค่ะ
พวกนี้เขาเรียกว่าย่องเบาไงถอดรองเท้าจะได้ไม่มีเสียงจะได้เงียบใช่ไหมฮะ
เข้าไปก่อเหตุถ้าเจ้าของบ้านเขาเห็นเขารู้ขึ้นมาก็ทำร้ายเขา